เรื่องนี้ที่ต้องร้องกันไปถึงหมอปลา
เขาบอกว่าหลานนะคะส่งเรื่องร้องเรียนหมอปลาช่วยหน่อยได้ไหม
บอกว่ายายมีอาการแปลกยายขนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนหิ้งพระ
เอาออกไปทิ้งให้หมดเอาข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านออกไปทิ้งด้วย
มีอาการแปลกบางทีก็มีการถือมีดขึ้นมาร่ายรำ
เขาก็เลยบอกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างสิงร่างยายแน่
วอนหมอปลามาช่วยเหลือเพราะว่าที่ผ่านมายายไม่เคยเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมดูนะยายคนนี้คือนางสนอนะคะอายุหกสิบสามปี
คลิปที่เห็นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนางสนอยายสนอนั่งอยู่คนเดียว
ลักษณะเหมือนคนไม่ได้สติ อยู่ในพื้นที่นะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่บ้านหลังหนึ่ง นั่งอยู่หน้าหิ้ง
อาการเนี่ยดูนะเขาบอกว่าที่หิ้งพระลองไปสังเกตดูจะมีเพียงแค่พระพุทธรูปหนึ่งองค์ตั้งอยู่ ได้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้
ยายสนอเขาเคยมีลักษณะเป็นคล้ายกับตำหนักของตัวเอง
มีมา ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ตอนหลังๆ ทำตัวเปลี่ยนไปแบบแปลก แม่
คนในครอบครัวเชื่อแบบนี้ว่า อาจจะถูกวิญญาณไปเข้าสิงร่างแน่นอนแม่ครับ
เพราะลักษณะมันแปลกจริงๆคุณบอมอภิวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปที่บ้านของยายสนอเลยนะ
พอรู้เรื่องนี้ก็ไปตามพิสูจน์ความจริงกันหน่อย
ไปเจอกับใครลูกบุญธรรมของยายสนอค่ะชื่อว่านายธันวาอายุยี่สิบห้าปี
เล่าให้คุณบอมฟังว่าปกติแล้วเนี่ยคือคุณธันวาเนี่ยจะเรียกยายสนอว่าแม่
เพราะว่าเขาถือเป็นแม่บุญธรรม
บอกว่าแม่เนี่ยจะบูชาพ่อปู่ตัวเขาเองไม่รู้หรอกนะว่าเป็นปู่อะไร
แล้วแม่ก็จะมีทั้งกุมารทององค์เทพต่างเอาขึ้นหิ้งบูชาไว้ในบ้าน
จริงมีแบบนี้มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคุณผู้ชมดูหิ้งพระ
ตอนนี้เหลือแค่พระพุทธรูปองค์เดียวเห็นไหมคะตรงนั้น
ถ้าใหญ่ก็จะมีองค์เดียวเล็กด้านข้างนะเหมือนจะเห็นมีอยู่องค์หนึ่งเนอะ
ก็บอกว่าจริงบูชาแบบนี้มาหลายสิบปี ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
แม่เนี่ยจะทำพิธีไหว้ทุกวันพระเทศกาลสำคัญต่างก็ไหว้หมดนะ
ตรุษจีนจะซื้อหัวหมูมาไหว้ทุกปี
แต่ปีนี้แม่บอกเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยไม่ได้ซื้อมาไหว้
ทางด้านของคุณธันวาบอกว่าตั้งแต่ช่วงตรุษจีนหลังตรุษจีนมา
แม่มีอาการเปลี่ยนไปค่ะก่อนหน้านี้เป็นคนขยันมาก
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตอนเช้าเลยออกไปขายของตอนเก้าโมง
กลับมาอีกทีตอนหกโมงเย็นเลยนะ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นอนก็สามทุ่ม
ตื่นตีสามขายของอีกทีสี่โมงเย็น
เข้าบ้านตอนไหนทุ่มนึงนู่นน่ะนะคะ
บอกจากคนขยันกลายเป็นคนขี้เกียจไปเลยเขาก็เลยแปลกใจ
วันก่อนอยู่ดีแม่ก็ขนของต่างบนหิ้งพระไปทิ้งจนหมด
และยังขนเสื้อผ้าขนผ้าม่านที่นอนหมอนมุ้ง
เอาจริงทิ้งทั้งบ้านอะ
ลูกบุญธรรมบอกแบบนี้แม่เอาไปทิ้งทั้งบ้าน
โดยเฉพาะถ้าสิ่งของไหนที่เป็นสีเขียว

ต้นไม้ปกติแม่รักต้นไม้มากปลูกเอาไว้เยอะแยะ
ถามว่าแม่แม่เอาต้นไม้ไปทิ้งเอามีดไปทิ้งทำไม
แม่บอกแบบนี้ว่ามันกินทั้งบ้านแล้ว
ต้องเอาไปทิ้งให้หมดไม่งั้นมันจะกินเข้าไปใหญ่
เขาก็แปลกใจที่แม่ตอบแบบนี้

สิ่งที่เลี้ยงบูชามากำลังทำโทษแม่
พอถามว่าแม่ใครใคร
แม่ก็ตอบกลับมาว่าตั้งสติตั้งสติ
ส่วนภาพจำลองที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่า
ธันวาลูกบุญธรรมบอกเมื่อคืนที่ผ่านมา
แม่เนี่ยเอามีดดาบขึ้นมารำทั่วบ้าน

แล้วเอาเทียนมาลนที่หน้าตัวเอง
จนตอนนี้หน้าเขียวช้ำไปหมดแล้ว
และเอาพวกของมีคมต่างมาวางไว้รอบตัว
ถ้าในบ้านมีมีดมีกันไกลมีครีมอะไรแหลมเอามาไว้หมดเลย
ตอนนี้ลูกบุญธรรมบอกกลัว

วอนขอให้หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะตัวเขาเป็นทุกข์มาก
ไม่อยากให้แม่เป็นอะไรไปแล้วนอนร้องไห้แทบทุกคืน
เมื่อวานสื่นผมกลับมาแกขนของทิ้งหมดทั้งบ้านทั้งรวมของผมเสื้อ
อะไรที่เป็นสีเขียวแกทิ้งหมดกระถางต้น
ไม้ยี่สิบกว่ากระถางแกก็ทิ้งหมดทุกอย่าง จะทิ้งของที่เป็นสีเขียว
ใช่ครับเขาบอกว่ามันกินทั้งบ้านแล้วกินทั้ง
บ้านแล้วเหมือนที่เขาจะต้องการสื่อคือ
ว่าสิ่งที่เขาเลี้ยงมาเหมือนจะทำโทษแกแต่เพิ่งมาลำเมื่อคืน
นะครับกับเอาไฟเอาเทียนลนหน้าตัวเองเมื่อคืนผมก็ร้องไห้บางทีผม
ถามแกตลอดว่า เป็นใครทำไมต้องมาทำอย่างนี้ อืม ผมก็
ไม่รู้จะทำไงครับไม่รู้จะให้ใครช่วยเพราะผมก็ทำอะไรไม่ได้เรียกเรียกเพื่อน
สติแกกลับมาแกก็ไม่กลับมาแกก็พูดได้แค่ว่าตั้ง
สติตั้งสติ อืมเนี่ยลูกบุญธรรมบอกแบบเนี้ยคือก็
แปลกอาการแม่แปลกจริงแล้วทีนี้ก็เลยมีการพาคุณบอ
นะคะไปเดินดูรอบบ้านก็เห็นว่าตอนนี้โอ้โหในบ้านเนี่ยนี่ของเดิม
นะ พี่อุ๋ยภาพเดิมอะ ที่บอกว่าแม่เคยบูชาอะไรมากมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงหิ้งเนี้ยปรากฏขนไปทิ้ง
หมดเลยนะคะแทบไม่เหลืออะไรส่วนเตียงเตียงของยายสนออยู่ตรงไหนเขาบอกอยู่หลัง
หิ้งพระนี่นี่คุณมองเข้าไปดูเดี๋ยวลองไปดูหน่อยบอกตอนนี้เหลือ
แค่เตียงแล้วก็ที่นอนจะมีหมอนมีผ้าห่มมีผ้าม่านส่วนเสื้อผ้าในตู้
เอาไปทิ้งหมดแล้วรอบรอบบ้านอย่างที่บอกก็จะมีของมีคมเต็ม
ไปหมดหน้าบ้านก็มีกระถางต้นไม้นะคะที่เอาไปทิ้ง ที
ถามว่าเอ้าคุณบอมตอนคุณไปอะคุณเจอลูกบุญธรรมเนี่ยคุณทัน
วาแล้วคุณไม่เจอยายเหรอ ยายสนออะ คุณบอมบอกอยู่ ยายอยู่ไหนรู้ไหมพี่อุ๋ย ยายยืนอยู่ใต้ต้น
มายมข้างบ้าน แล้วมีลักษณะอาการแปลกๆนะคะไม่พูดไม่จายืน
อยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงคุณบอมเข้าไปก็ไปถามไปคุยไป
เรียกแกไม่ตอบเลยอยู่แบบเนี้ยเลยตัดสินใจสุดท้ายเดิน
ไปหา คุณบอมกับคุณธันวาลูกชายบุญธรรมเดินเข้าไปหาเลยค่ะ แล้วเห็น
ยายสนอกำลังรูดใบมะยมเอามาใส่มือ แล้วทำอะไรต่อ เอามาถูที่หน้าตัวเอง
ทำปากขมุบขมิบคล้ายกับท่องมนต์บางอย่าง พอคุณบอมกับคุณ
ธันวาเห็นเขาเห็นคุณบอมธันวาปุ๊บมองตาแข็งเลยนะ ตอนนั้นคุณบอม
บอกว่าอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ยผมนี่ขนลุกไปทั้งตัว ผมก็
ถามยายยายเป็นอะไร ปรากฏอยู่ดีๆยายกลับมาคุย
ด้วยนะเหมือนจะเป็นปกติ แต่ยายบอกเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วคุณบอม
ถามยายยายสนอยายทำอะไรตรงต้นมะยมตรง
นี้ยายบอกเดินเล่นรับลมพอถามต่อยายแล้วของบนหิ้งที่เอามาบูชาคือ
ยายก็เลยตอบว่ามันเป็นของดีรับมายี่สิบเก้าปีแล้วบูชาจะให้ค้าขายดีแต่ตอนหลังขายของ
ไม่ดี ก็เลยจะเอาไปทิ้ง เห็นอะไรแปลกๆแต่ต้องมีสติและสวดมนต์คือ
ลักษณะการคุยคุณบอมเหมือนปกติทุกอย่างเลยลองฟังเสียงยายค่ะ อยากว่าเช่า
ไว้ทำมาหากินดีอะไรดีแล้วก็เอ๊ะยิ่งทำยิ่งทำมันก็ยิ่งแย่ ยิ่งทำมันก็ยิ่งแย่
อะไรวะ อืมก็เลยเอาทิ้งซะเลย เคยทรงใครไหม โอ้ หรือว่ามีคนมาหาแล้วก็มาทรงอะ ไม่เคยนะไม่เคยทำ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้สึกตัวว่าที่มีการลำอะไรเงี้ยแม่ไม่รู้ จะอาจจับลงจับดาบอาจจะ
มีเพราะว่ามันเลอะนะ แล้วอันนี้ล่ะเอาเทียนจุดหน้าเนี่ยเทียนลนหน้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกตัวเหมือนกัน ไม่แน่ใจ คือเหมือนกับยาสนอบอกว่าอะไร
หลายอย่างที่ทำไปอะจำไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่าทำอะไรไปบ้างไปถามเพื่อน
บ้านกันหน่อยนะคะชื่อว่านายทวีศักดิ์ค่ะเนื้อทองอายุเจ็ดสิบหกปีเพื่อน
บ้านบอกว่าปกติยายสนอน่ะเขาก็บูชาพระกุมารเทพต่างๆนั่นแหละแต่ไม่เคยเป็น
หรอกนะไอ้พวกร่างทรงอะไรเนี่ยจะเป็นลักษณะนำมาบูชาเฉยไม่เคยเห็น
มีอาการแปลกอะไรนะแต่ไม่กี่วันมานี้นี่แหละไม่รู้ทำไมยายสนอถึงขนของ
มาทิ้งทั้งบ้านแล้วพูดแปลกเขาได้ยินว่ายายสนอพูดว่ามัน
มาอยู่กับกูยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็สองวันเนี่ย เออสองวันนี้เนี่ยเมื่อวานกับวันนี้ ได้ถามไหมว่าไปทิ้งทำไม ก็เขาบอกว่า รกมั่งเกะกะ มืด
ไปหมด ก็พูดแค่เนี้ย แล้วก็มีมีพูดบางแปลกๆอยู่คน
อย่างเดียวว่าเมื่อวานสื่อนี้พูดว่า มันมากินกูเอา
มาอยู่กูตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วเท่านั้นเอง ผมก็
ตีความหมายออกนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่องค์ดีกว่ามันต้องเป็น
พวกผีแล้ว อืมอ่าทีนี้หมอปลาจะว่ายังไงดี เพราะว่าลูกบุญ
บอกอยากให้ไปช่วยแม่เขาหน่อยนะคะหมอปลาบอกแบบนี้เลยบอกสิ่งที่เกิดขึ้น
กับยายสนอมาจากสัมภเวสีอย่างแน่นอนเพราะส่วนตัวเชื่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะไม่กินหัวหมูถ้าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวจะทำ
ไม่อยากให้แม่เป็นอะไรไปแล้วนอนร้องไห้แท่ทุกคืน
ที่ไปช่วยเหลือค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอิ่มทิพย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอทำแบบเนี้ย แค่เขา
ไม่ได้เอาหัวหมูไปบูชาคุณคุณทำคนไปขนาดนี้เหรอถ้าส่วนตัวผม
ผมไม่เชื่ออยู่แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะกินหัวหมูเห็ดเป็ด
ไก่ นะแต่อันเนี้ยมันคือสัมภเวสีอยู่แล้วเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอิ่ม
ทิพย์แต่อาการที่เป็นเนี่ยนะ เขาเรียกว่าสัมภเวสีเล่ร่อนมันเข้ามาแฝงเดี๋ยวพรุ่ง
ผมจะไปจัดการไอ้สัมภเวสีตัวเนี้ยที่มา
ทำให้ยายเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไป และเปลี่ยนไปแต่ละวันน่ากลัวมากคอยติดตามด้วย อืมความจริง
คุณยายอายุหกสิบสามก็อายุยังไม่ได้เยอะนะ อาจจะพาไปหาหมอก็ได้หรือ
อาจจะเบื่ออะไรของแกก็โยนทุ่งโยนทิ้ง
มีคนคิดเหมือนพี่อุ๋ยเหมือนกันนะข้อความเต็มเลยคุณผู้ชม
คืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากก็ได้นะฮะ